มาดูกรณีของเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะอายุสิบแปดแล้วแหละ
เขาก็ทะเลาะกับแม่นะคะหนีออกจากบ้านไปเช่าโรงแรมที่อำเภอเมืองชนบุรี
ปรากฏว่าโรงแรมเนี้ยประตูห้องมันล็อกไม่ได้คุณภาคภูมิ อ่า
นอนอยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเข้ามาแล้วก็มาลูบขา
ตั้งใจจะลวนลามข่มขืนเธอแต่น้องคนนี้เขามีสติ
แล้วเขาก็หลอกผู้ชายคนนี้ว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอไปแปลงฟันก่อน
ผู้ชายคนนี้หลงเชื่อน้องก็เข้าห้องน้ำไป
แล้วก็โทรเรียกเพื่อนที่เป็นผู้ชายให้แจ้งตำรวจรอดมาได้อย่างหุดหวิดค่ะ
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวไปนอนที่อื่นอย่างนี้มันอันตรายไง
มันน่ากลัวแล้วประตูห้องล็อกไม่ได้มันเสี่ยงมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะคะที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่าหญิงสาววัย สิบแปด ปีค่ะ ถูกลวนลาม
ตอนตำรวจไปถึงน้องยังตกใจอยู่เลยนะคะ
จากการสอบถามผู้หญิงคนนี้ก็เล่าว่าทะเลาะกับแม่หนีออกจากบ้านก็เลยมาเปิดห้องที่โรงแรมนอนนะคะ
แต่ว่าห้องที่เธอนอนเนี่ยไม่มีกรอนล็อกประตู หลับอยู่มีคนมานอนข้างๆเป็นผู้ชายนะ
แล้วเอามือมาลูบขาค่ะพยายามจะปล้ำ แต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็มีสตินะเขาก็ทำใจดีสู้เสือ
บอกกับคนร้ายคนนี้ว่าเดี๋ยวขอไปแปลงฟันก่อนนี่ คนร้ายก็หลงเชื่อจังหวะนั้นเธอก็ลุกไป อืม
โทรศัพท์หาเพื่อนผู้ชายให้มาช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจคนร้ายก็เลยตกใจหนี ออกจากห้องไปแล้วก็หนีไปเลยนะคะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบบริเวณโรงแรมอะค่ะก็พบว่ามีชายคนหนึ่งที่มีพิรุธนะคะ
นำตัวมาสอบสวนที่สภ.เมืองชลบุรีชื่อว่านายสหัทพงษ์เอ็มเปียอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนี่แหละค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านสวนนั่นแหละก็คือพื้นที่เดียวกับโรงแรม
ผู้ชายคนนี้สารภาพค่ะ ว่าเป็นคนกระทำความผิดตามที่ผู้หญิงคนนี้แจ้งตำรวจจริงๆ
เขาบอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่าก็เห็นห้องมันเปิดอยู่แล้วก็มีผู้หญิงนอนอยู่ก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยก่อเหตุอ้างง่ายแบบนี้เลย
เนี่ย พันตำรวจเอกอตินันนุชนาธผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรี
ก็เลยบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหาลวนลามและกระทำอนาจารย์กับนายสหัสพงศ์นะคะ
ก็ข้อหาเดียวนะคะเบื้องต้นตอนนี้ควบคุมตัวเอาไว้ที่สพเมืองชนบุรี
ส่วนหญิงสาวผู้เสียหายส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลชนบุรี
ก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะ
หากพบว่ามีการกระทำชำราวเกิดขึ้นก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ
คือพวกนี้ก็จะเหมือนกับคดีที่เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งก่อนหน้านี้

ถ้าเปิดเข้าไปแล้วเจอจังหวะเจอผู้หญิงอยู่คนเดียว
นอนหลับอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ฉวยโอกาสเลย
เพราะฉะนั้นน้องนี่เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะ

คือถึงขั้นออกจากบ้านไปหาที่อื่นนอนอย่างนี้ไม่ปลอดภัยเลย